กรณีของคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะฮะกับคุณปรินาไกรคุปนะหรือว่าคุณเอนะครับ
คุณบุ๋มปนัดดาอดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคุณปรินาไกรคุปเนี่ยตอนนี้เป็นสสจังหวัดราชบุรี
อดีตก็เคยเข้าประกวดเวทีนางสาวไทยปีสี่สี่อะนะก็เข้าถึงสิบคนสุดท้าย นะได้นางงามมิตรภาพนะครับ ค่ะ
แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเมื่อวานเนี้ย มันมีเรื่องร้อนผ่านทางโลกโซเชียล แล้วก็การให้สัมภาษณ์ตอบโต้กันไปมา
สืบเนื่องจากกรณีที่คุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยซึ่งตอนนี้ไปเป็นคณะอนุกรรมธิการศึกษากระบวนการยุติธรรมและกฎหมาย
ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาข่มขืนกระทำชำราวและการล่วงละเมิดทางเพศ
ออกมานำเสนอว่าเอออยากจะเสนอให้การคุกคามทางเพศเนี่ย จะเป็นลักษณะเดินตามนะพยายามจะมาจ้องมามองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แค่ลักษณะแบบเนี้ย ก็เป็นคดีอาญาได้ไหม ค่ะ
ข่มขืนโทษสูงสุดถึงประหารอะไรพวกนี้โอเคเขาเดินหน้ากันแล้วแต่ตรงนี้เอาแบบนี้ด้วยได้ไหม
เพราะว่ารักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าประชาชนถูกคุกคามแบบนี้ไปแจ้งความก็แจ้งความ

เพราะถ้าแจ้งความก็จะเป็นคดีอาญาอยู่แล้ว
ใช่แต่คุณบุ๋มบอกว่า
ก็ปัจจุบันนี้เวลามีลักษณะแบบนี้
ไปหาตำรวจตำรวจก็ให้ลงบันทึกประจำวัน

แค่คนเดินตามแค่คนมาจ้องมองอะไรแบบนี้ไง

เราก็นำเสนอไล่เรียงให้แล้วนะครับ
ส่วนวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ

เราสอบถามไปนะครับแต่ว่าคุณบุ๋มปนัดดาบอกว่า
อยากจะให้เรื่องเนี่ยจบแค่นี้จริงนะฮะคือเมื่อวานบอกว่าจะฟ้องกลับ
แล้วอยากจะลงสอสอด้วยจะได้เห็นว่าสอสอที่ดีควรจะเป็นยังไง
วันนี้ถามไปคุณบุ๋มบอกว่าอยากให้เรื่องจบลงแค่นี้จริงนะฮะ
ไม่ขอพูดอะไรมากกว่านี้อีกแล้วจะขอตั้งใจทำงานในส่วนของตัวเองต่อไปให้ดีที่สุด
ไม่อยากตกเป็นเหยื่อทางด้านการเมืองอีกแต่เรื่องฟ้องเนี่ยยืนยันว่าฟ้องแน่
แล้วไม่กลัวด้วยว่าอีกฝ่ายจะฟ้องกลับนะ วันนี้มีกระแสข่าวบางข่าวมาบอกว่า
เออตอนนี้เดี๋ยวคุณบุ๋มปนัดดาเขาจะขอจบสยบศึกแล้ว
สงบศึกแล้ว เดี๋ยวจะมีการเคลียร์จงเคลียร์ใจอะไรกับคุณปารีนาไกรคุบ
บุ๋มปนัดดายืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับยืนยันว่าไม่มีนะฮะ
ไม่มีการที่จะนัดเคลียร์อะไรกับคุณเอ๋ปารินาอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวจะฟ้องแต่ไม่ขอพูดอะไรอีกนะครับ ส่วนเรื่องที่บอกว่าอยากจะลงสอสอนะ
จะมาทำงานการเมืองให้ดูว่าเออสอสอที่ดีเป็นยังไง
วันนี้คุณบุ๋มปนัดดาบอกกับเราว่า ตอนนี้มีหลายพักการเมืองมากที่ติดต่อมานะครับ
แต่ขอให้เป็นเรื่องอนาคตก็แล้วกันไม่ขอพูดต่อในตอนนี้
เอาเป็นว่ามีพักการเมืองถึงเจ็ดพัก ที่สนใจแล้วก็ติดต่อมา
แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันนะ
นี่นะฮะอันนี้คือฝั่งของ บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ดรปนัดดาวงผู้ดีนี่นะฮะ
ส่วนคุณปารินาไกรคุบนะครับสสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ตั้งแต่ทราบเมื่อวานนี้ว่าคุณบุ๋มปนัดดาจะฟ้องหมินประมาทเนี่ย
วันนี้เอ๋ปรินานะครับ บอกเลยว่าเธอก็เธอก็พร้อมฟ้องกลับเหมือนกัน
แล้วที่บุ๋มปนัดดาบอกว่าถ้าฟ้องเอ๋ปรินาแล้วเนี่ย
ซึ่งเอ๋ปรินาบอกว่าเดี๋ยวถ้าฟ้องแล้วได้เงินมาเนี่ย
จะเอาไปให้เด็กนักเรียนที่ยากจนแต่งตัวให้เรียบร้อย
ตัวเรียบร้อย อาจจะ ประชดประชันคุณบุ๋มเบา
บอกว่าเห็นคุณบุ๋มสนใจจะลงเล่นการเมืองจะสมัครสอสออยากเป็นสอสอน้ำดี
ก็เลยท้าผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวไปอีกนะฮะ
คือเธอเฟสแบบหลายข้อความอะนะ
ข้อความหนึ่งก็บอกว่าอยากเห็นปนัดดาลงสอสอเขตปรินาไหมคะ
อย่าหนีไปลงเขตอื่นนะคะ
ตามมาด้วยดีกว่าคุณล้านเท่ายังล้มมาแล้ว
ซึ่งประเด็นนี้ฮะ คุณบุ๋มปนัดดาก็เลยบอกไปว่า คงลงแข่งด้วยไม่ได้
เพราะ ทะเบียนบ้านไม่ได้อยู่ราชบุรีมันลงสมัครไม่ได้
คือตามกฎหมายเขาต้องตามทะเบียนบ้านนะฮะ
ตามภูมิลำเนาคุณจะลงสมัครสอสอเขตไหนเนี่ยนะฮะ

ต่อมานะครับเราก็ได้ตรวจสอบต่อฮะแล้วก็เป็นไปตามที่รายงานนะครับว่า
คุณบุ๋มปนัดดาก็บอกว่าตอนนี้ก็ขอ ไม่พูดอะไรมากกว่านี้แล้ว
ให้จบนะตรงนี้ไปก่อนส่วนเรื่องฟ้องร้องเนี่ยฟ้องแน่
แต่ว่าจะไปเคลื่อนไหวยื่นฟ้องอะไรเมื่อไหร่ก็คงต้องรอดูกันต่อไป
ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ ฟังเสียงกันอีกทีนึงนะคะ
ว่าคุณบุ๋มปนัดดาที่พูดเอาไว้เรื่องว่าเออเดี๋ยวค่อยดูนะ
จะเป็นสอสอให้ดูจะได้รู้ว่าสอสอน้ำดีเขาทำงานกันยังไง

เดี๋ยวลองฟังดูอีกรอบนึงค่ะ
บุ๋มจะไปเป็นสอสอแล้วบุ๋มจะไปทำให้เขาดูว่าสอสอที่ดีควรทำตัวยังไง
ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่เขาทำให้ผมเปลี่ยน
ที่ผ่านมาบุ๋มปฏิเสธมาโดยตลอดว่าฉันจะไม่ยุ่ง
บุ๋มจะไปเป็นสอสอให้เขาดูว่าน้ำดีมันต้องทำยังไง
ทำงานเพื่อประชาชนทุกวินาทีมันควรทำยังไง
คุณไม่ควรทำตัวแบบนี้
คุณไม่ควรดูถูกคนแบบนี้คุณไม่ควรดูถูกผู้หญิงด้วยกันแบบนี้
และคุณควรจะหยุดพฤติกรรมและทำกับบุ๋มเป็นคนสุดท้ายค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่คุณบุ๋มได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวานนี้นะคะ
ส่วนวันนี้คุณบุ๋มบอกว่าก็มีพักการเมืองติดต่อมาเรื่องของสิ่งที่คุณบุ๋มพูดเอาไว้ว่าอยากจะเป็นสสคือมีจริง
แล้วก็มีหลายพักการเมืองนะคะเขาก็อ้าแขนรับจริงนะคะ
ใช่ค่ะเขาก็บอกเลยว่ายินดีนะ
ถ้าคุณบุ๋มอยากจะมาร่วมงานกับทางพักเนี่ยเช่นพักเพื่อไทยค่ะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทยบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่พรรค
ถ้าคุณบุ๋มปนัดดาสนใจจะเล่นการเมืองเพราะถือเป็นคนเก่งมีความสามารถ
ตอนนี้นโยบายของพักก็สนับสนุนส่งเสริมบทบาทของผู้หญิงให้ทำงานช่วยเหลือสังคม
สัดส่วนการทำงานทางการเมืองของผู้หญิงก็มีส่วนร่วมและมีส่วนสำคัญที่จะสามารถขับเคลื่อนสังคมและการเมืองได้
นี่ค่ะเปิดรับนะคะส่วนพักเสมอภาคนางรัตดาวันวงศรีวงแกนนำจัดตั้งพรรคเสมอภาค
บอกว่าส่วนตัวก็ชื่นชมคุณบุ๋มอยู่แล้วเพราะทุ่มเททำงานเรียกร้องสิทธิ์ทั้งเด็กและสตรีให้กับสังคม
เป็นคนมีความรู้ความสามารถเหมาะสมมากถ้าจะมาร่วมกันทำงานการเมือง การเมืองต้องการคนแบบนี้ ก็ยินดี นายศิ
ระเจนจาคะ อันนี้คุณรัตดาวันวงศรีวงศ์ คือตอนนี้เป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยแต่ว่า เป็นแกนนำที่จะไปจัดตั้งพรรคเสมอภาค นะคะ
ใช่เลยบอกว่าถ้าสนใจก็ยินดีค่ะยินดีนะคะครับ
นายศิระเจนจาคะค่ะสสกทมพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นระหว่างคุณบุ๋มปนัดดากับเอ๋ปารีนาเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยการเป็นสอสอไม่ได้เป็นง่ายไม่ใช่ว่ามีชื่อเสียงมีความรู้แล้วจะได้เป็น
เพราะอยู่ที่ประชาชนว่าจะเลือกหรือไม่ บางคนเป็นด็อกเตอร์มาลงสมัคร
มีชื่อเสียงเป็นดาราก็สอบตก ดังนั้นอย่านำตำแหน่งหน้าที่สส ไปยุ่งเกี่ยวกับการทะเลาะกัน
เพราะการเป็นสอสอมีเกียรติไม่ได้เป็นกันง่าย ส่วนจะช่วยห้ามปรามทางฝั่งเอ๋ปรินาให้ลดการตอบโต้หรือเปล่า
นักข่าวถาม เขาอยู่พักเดียวกันแล้วเป็นกรรมธิการปปชอยู่ด้วยกันเนี่ย
ก็มีประเด็นข่าวอยู่คู่กันเสมอๆ นายศิระบอกว่าสสแต่ละคนมีวุฒิภาวะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรหรอก
ส่วนตัวแค่อยากปกป้องความเป็นสอสอ ใครคิดจะทะเลาะกัน หรือคิดอยากเป็นสอสอก็มาเป็น
ครับ มันไม่ได้เป็นง่ายๆหรอก ไม่ใช่มีชื่อเสียง มีความรู้นะครับ แล้วทุกคนจะได้เป็น นะครับ

หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย ก็ได้มีการโพสต์ในโซเชียลด้วยนี่ ครับ
บอกว่าผมเป็นคนชวนคุณบุ๋มปนัดดามาร่วมทำงานกับคณะอนุกรรมธิการศึกษากระบวนการยุติธรรมและกฎหมาย
รู้สึกจะเป็นที่ปรึกษา ใช่ชวนมาร่วมทำงานด้วยอะค่ะ
เขามองว่าต่างฝ่ายก็ต่างเป็นผู้ใหญ่ไม่ควรทะเลาะกันให้เสียเวลา
ไม่พอใจอะไรกันก็ให้เก็บไว้ในใจคุณเอ๋เป็นสอสอสมัยที่สี่ถือว่ามีความอาวุโสแล้ว
ตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็ยังไม่ได้เจอกันส่วนคุณบุ๋มปนัดดาก็ให้กำลังใจไปผ่านกลุ่มไลน์
ของคณะอนุกรรมธิการศึกษากระบวนการยุติธรรมและกฎหมาย
ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการข่มขืนกระทำชำราว

โพสต์ข้อความในกลุ่มไลน์ในลักษณะที่ว่าให้ใจเย็น

เพราะทำงานเพื่อสังคมมาค่อนข้างเยอะตั้งแต่เป็นนางสาวไทยถือว่าคุณบุ๋มทำได้ดีมาก
ความเห็นไม่ตรงกันได้แต่อย่าใช้อารมณ์เพราะมันไม่เกิดประโยชน์
แต่ก็ไม่ได้ตอบนะคะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทาบทามคุณบุ๋มมาร่วมพักการเมืองหรือเปล่า
แต่ยอมรับแค่ว่าเคยพูดคุยเรื่องการเมืองด้วยแต่คุยตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อน
แล้วก็ทิ้งท้ายฝากถึงทั้งสองคนทั้งคุณบุ๋มปนัดดาและคุณเอ๋ปรินาว่า
อยากให้มีสติ การค้าความเรื่องส่วนตัวมันไม่เกิดประโยชน์กับใคร
ถ้าดำเนินคดีกันไปเสียเงินเปล่าสุดท้ายใครพลาดพลั้งคดีอาญา
มันก็เป็นคดีความติดคุกอะไรกันไป

อยากให้เอาเวลามาทำประโยชน์มากกว่าอย่ามาห้ามหันกันเลย
ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นโรงขึ้นศาล
ในระดับที่ต้องไปงานบวชงานแต่งงานศพแล้วก็ทุกสุขของพี่น้องประชาชนต้องรับปัญหามา
เหมือนกับการเป็นนักแสดงหรือพิธีกรผู้ประกาศข่าว

มันมาแล้วก็หมด มาแล้วก็หมด
คืออยากให้ทั้งสองคนได้สตินิดหนึ่ง

การค้าความ เรื่องส่วนตัวเนี่ย

ทั้งสองคนก็จะเสียเวลาไป

ทนายความก็ทั้งสองฝ่ายก็ คงอยากอะไรนะคงอยากได้สตังค์ จากการ ดำเนินคดีของสองฝ่าย
เขาก็จะเสี่ยมให้ให้ให้ให้ดำเนินคดีกันสุดท้ายแล้วถ้าเกิดใครพลาดพลั้งคดีอาญาไป
ไม่ว่าจะเป็นคดีหมินประมาทหรือพรบคอมพิวเตอร์ ก็ติดคุกทั้งคู่ ถูกไหม
ก็ติดคุกพอติดคุกแล้วมันมีผลดีกับใครไหม
ก็ รอดูกันต่อไปฮะ นะคะ